ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะรับแล้วหนึ่ง หมื่น บาท หนึ่งหมื่นบาทครับ เพลงนี้นะครับ
ก็เป็นเพลงลูกทุ่งเขาเรียกว่าอีกแนวหนึ่งนะครับเพราะเพลงลูกทุ่งช่วงหลังแตกแขนงออกมาหลายแบบมากนะครับน้ำตา
แดงนะครับจากศิลปินจ่าร้อยเฮลลี่เขาเรียกว่าเป็นเพลงลูกทุ่ง
กึ่งเพื่อชีวิตนะฮะที่เป็นเพลงอมตะไปแล้วนะครับของจ่าร้อยเฮนรี่มาจากอัลบั้มชุด Rock and Roy เพลงนี้นะครับเป็นเพลงบุกเบิกที่ทำให้เกิดคำว่าลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ก็คนนี้ก็ทำได้สำเร็จนะครับคุณแม่ตอนนี้ร้องผ่านไปได้แล้วสองเพลงนะครับ
เก็บไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทแน่
มาถึงเพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทกันแล้วนะครับคุณนิก
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังอินโทรกัน

วังเป็นปอดบวมนะนี่ไงล่ะ อะไรที่มันชื้น

อย่างดี ก็ สิ่งที่กลัวก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คล่องปุ๊บมันจะ
ยังไม่ถามดูว่าคืออะไร

นั่นไง สะอึก

ตายแล้วทำไมชีวิตมันหดหู่อย่างนี้ตัวเอง

เพลงอะขอกำลังใจหน่อยได้ไหม

ลงที่สามแล้วนะ เดี๋ยว นายฟังอินโทรไปแล้วนะ

จะถามว่าจำได้หรือเปล่ามันเพลงอะไร
เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวพอเพลงขึ้น

ฟังอินโทรเพลงที่สามไปแล้วนะครับคุณนิก

ที่สามแล้วครับ และ อ้าว ถึง ถึงเวลาแล้วเหรอ ถึงเวลาแล้ว

คุณนิกตกลงที่จะเล่นในเพลงที่สามครับ

นี่ ใช่ไหม ใช่เปล่า ใช่เปล่า ไม่ใช่ครับ

ไม่ใช้

แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะ

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเล่นเกมไปกับเราค่ะ เอาละครับมาเอาใจเชียร์คุณนิกกันนะครับให้ผ่านเพลงที่สามไปได้
แล้วก็มาถึงเพลงที่สามนะครับ

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม
เพลง มาครับ

ขอโชคดีค่ะ

กันนะครับ โอ้ย

นอจังได้
คนบ้านเฮา
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่
จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้ เอาไปใช้แต่หนี้
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้
ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายที เป็นจังใดพี่โศกหมานบ่อน
อ ร้องพร้อมกันว่าคนบ้านเดียวกัน
ลักษณะแกร้องเหมือนแบบเปิดคอนเสิร์ต เปิดคอนเสิร์ต
ตัวเองเลยใช่ค่ะมีชวนคนนู้นคนนี้ร้อง
เอาตัวเองให้ร้องให้รอดก่อนคุณนิก ไม่ก็อย่างนี้ไงเวลาตะโกน
เอาละครับช่วยกันร้องช่วยกันร้องร้องได้ช่วยกันร้อง
ผมร้องไม่ได้
เอาล่ะคุณนิกเพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณนิกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ถูกปะ

ไหมผมถูกป่ะ

มูลค่าสองหมื่นบาท

คุณนิก ร้อง

ร้องได้ครับ

ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ผมร้องได้ให้ร้อง

อาจสาลีผ่าน

ขอบคุณครับ แล้ววัน

ร้านนะ เวลาที่ผม

ตรงนั้น
อใครสักคนยอม
ทนร่วมทางคือ

ร้อง